ไปดูคนร้ายแสบจริงๆนะฮะข่าวนี้ที่จังหวัดบึงกาฬครับคือเข้าไปลักทรัพย์แอบเข้าไปนะได้เงินไปแล้วได้ ทองไปแล้วเอา ปืนเข้าไปแล้วด้วย จะหนีไปก็หนีได้นะ ฮะแต่ว่าก่อนจะหนีไปขอแอบดูเมียเจ้าของบ้านอาบน้ำซะหน่อย ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ โอ้โหมัน
แล้วตาต่อตามาประสานกันนะครับคุณผู้ชมฮะลองดูฮะ ค่ะ มีคนอยู่ไหมครับมีคนอยู่ไหม มีเจ้าที่ตำรวจนะครับมีเจ้าที่ตำรวจ เอามีออกมาแสดงตัว เปิด ออกมาครับออกมา แซมข้ามไปแซม

ของดู เข้าไปในห้อง ตู้เสื้อผ้า
คุณผู้ชมคงสงสัยเอ้าทำไมตำรวจต้องดูระมัดระวังตัวขนาดนี้
อย่าลืมนะครับว่าที่ผมนำเรียนไปตอนต้น
คนร้ายได้ปืนไปด้วยนะขโมยปืนเข้าไปด้วย
นี่แหละครับเจ้าหน้าที่เลยต้องทำแบบนี้

ยังแอบดูภรรยาเจ้าของบ้านอาบน้ำอีกนะฮะ

ต้องค่อยเคลียร์ทีละส่วนทีละห้องทีละมุม
จนกระทั่งเห็นแล้วว่าเคลียร์นะครับคนร้ายน่าจะหนีไปแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเนี่ยช่วงห้าโมงเย็นของวันที่สามสิบสิงหาคม
ที่ผ่านมาที่บ้านเลขที่ สี่สิบห้า หมู่ สิบเอ็ด บ้านดงไร่
อำเภอบ้านซางอำเภอเซกาตำบลบ้านซางอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬครับ
เจ้าของบ้านแจ้งว่าทรัพย์สินที่คนร้ายได้ไป
ทองรูปภัณฑ์เป็นแหวนวงละหนึ่งสลึงสองวง
แล้วก็เงินสดอีกสองร้อยกว่าบาท
แต่รวมมูลค่าความเสียหายแล้วประมาณ แปดหมื่นหกพัน บาทได้ครับ
อย่างไรก็ตามมีการ ประสานสายตากันขณะเกิดเหตุ
ทำให้ฝ่ายผู้เสียหายเห็นหน้าคนร้ายชัดเจน
แล้วก็แจ้งรูปภัณฑ์สันธารกับตำรวจสภเซกาเรียบร้อยแล้ว
ซึ่งคนร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน

เขาบอกว่าบ้านห่างกันไปสักประมาณหนึ่งกิโลเมตรเท่านั้น
รู้ที่พักด้วย ค่ะ ฮะ อ้าวลองฟังผู้เสียหายเล่าครับ
สำหรับพฤติการที่กระทำความผิดนะครับ

แบบนี้ตำรวจบอกว่านี่เป็นประจักษ์พยานชี้ชัดได้
สามารถออกหมายเรียกผู้ก่อเหตุ

เข้าไปเก็บลายนิ้วมือแฝงในที่เกิดเหตุด้วยนะครับ
เช่นกระเป๋าสตางค์แล้วก็อื่นนะฮะคาดว่าจะรู้ผลในประมาณหนึ่งเดือนนี้
สำหรับการสืบประวัติผู้ต้องสงสัยรายนี้
ทราบว่าเขาเพิ่งจะพ้นโทษมาจากคดียาเสพติด

ขณะพาผู้เสียหายไปชี้ตัวผู้ต้องสงสัยลายนี้ก็แน่

บอกอย่ามาค้นหน้าบ้านเนี่ยตำรวจไม่มีหมายค้น
กว่าตำรวจจะขอหมายได้มันข้ามวัน
เพราะว่าตอนเกิดเหตุมันช่วงเย็นใกล้ค่ำครับ

ก็เลยไม่พบหลักฐานใดในบ้านของผู้ต้องสงสัยแล้ว
นะครับเอาเดี๋ยวคดีนี้ตามกันต่อฮะ
ก็ยังเหลือผลพิสูจน์ลายนิ้วมือแฝงนะคะ
ที่อาจจะยังพอตามตัวไปถึงคนร้ายได้นะคะ